สำหรับช่วงปีใหม่ไทยก็คือวันสงกราน
เมื่อวานนี้ทางกรุงเทพมหานครค่ะได้มีพิธีอัญเชิญพระพุทธสิหิงค์พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง
ให้ประชาชนได้กราบสการะและส่งน้ำนะคะเพื่อความเป็นสิริมงคล

ปเล่นน้ำสงกรานห้าปเป็นอย่างไร

เมื่อวานนี้พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง

พร้อมด้วยอธิบดีกรมศิลปากร
อันเชิญพระพุทธศิหิงองค์จำลอง

ประดิษฐานบนรถบุพชาติ
ซึ่งประดับตกแต่งอย่างสวยงามค่ะ
เมื่อวานจุดเริ่มต้นในการที่จะแห่พระพุทธศรีหิง
ก็เริ่มจากที่อนุสวรีสมเด็จพระเจ้าตากศิลปมหาบราช

ใช่ค่ะและในขบวนมีนางมโหธรเทวีนางสงกราน
ประจำปีนี้ประทับบนหลังนกยูง

เพื่อให้ประชาชนกราบสการะและส่งน้ำ

โดยจะอัญเชิญพระพุทธศิหิงขึ้นประดิษฐานบนมนตบ
ที่บริเวณสวนลุมพินีให้ประชาชนได้มีโอกาสส่งน้ำ
ตั้งแต่วันนี้นะคะไปจนถึงวันที่ สิบห้า เมษายนเลยค่ะ
ส่วนบรรยากาศของการเล่นน้ำสงกราน

ก็กำชับการเล่นน้ำเทศกาลสงกรานที่เน้นหลักอะไรรู้ไหมคุณ
เน้นหลัก ห้า ป ประกอบด้วย
ปลอดปืนฉีดน้ำขนาดใหญ่หรือว่าที่มีแรงดันสูง

ปลอดแอลกอฮอล์ฮะปลอดโป๊ปลอดแป้งและประหยัดน้ำ
โดยทุกพื้นที่มีการกวดขันจากเจ้าหน้าที่
เพื่อไม่ให้หญิงสาวขึ้นไปเต้นไปแดนส์บนถังน้ำแข็ง

เพราะอาจจะเสี่ยงเกิดเหตุลวนลามหรือว่ากระทำอนาจารย์ได้นะครับ
เรื่องของเหตุลวนลามต่างนะครับ
ก็ทางด้านของตำรวจเขาก็เน้นย้ำนะ
โป๊ไม่ลวนลามไม่ขายปืนฉีดน้ำแรงดันสูงฝ่าฝืน
ตำรวจจะบังคับใช้กฎหมายแบบนี้
หากแต่งตัวโป๊มีความผิดตามปอาญามาตรา สามแปดแปด นะครับ
ปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท
ลวนลามทำอนาจารย์มีความผิดจำคุกไม่เกินสิบปี
หรือปรับไม่เกินสองแสนบาท
จำหน่ายปืนฉีดน้ำแรงดันสูงมีความผิดตามพรบ.
คุ้มครองผู้บริโภคจำคุกไม่เกินหกเดือน
ปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาทนะจ๊ะ
และในแต่ละจังหวัดนะคะทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ก็จะมีการจัดโซนนิ่งให้เล่นน้ำสงกรานด้วยนะคะ
ก็คือแต่ละพื้นที่ต้องจัดถนนให้นะ
เล่นน้ำสงกรานในจุดนั้นเล่นกันอย่างเต็มที่

ต่างจังหวัดเขาเน้นอย่างนี้ฮะสี่ห้ามสองต้อง
ห้ามก็คือห้ามขับรถเร็วห้ามเมาแล้วขับ

ต้องคือต้องสวมหมวกกันน็อก
และต้องฟึดคาดเข็มขัดนิรภัย